เรื่องนี้กันบ้างความรักของคนบันเทิงช่วง
สถานะกันเก่ง เออคู่นั้นก็ลดคู่นี้ก็ลดล่าสุดคู่นี้อีกเหมือนกันคุณแพทณปภาพิธีกรของเรานะ ฮะบอกว่าเว้นระยะห่างกับหนุ่มก๊อตหวาน ใจของเขาซะแล้วล่ะ เออเขาบอกว่าจริงๆคู่นี้นะฮะตอนแรกเนี่ยกระหนุงกระหนิงคบหาดูใจกันมาบอกเออเปิดตรง เปิดตัว ใช่ ก็แบบว่าไปมาหาสู่กันแบบวเออ ค่ะ เฮ้ยยังไงยังไง เออ เฮ้ยแต่เขา ก็ดูเป็นสไตล์แบบเพื่อนๆกันนะเออ่าสนิทสนมกันแหละนะฮะแต่ว่า ล่าสุดเธอบอกว่าเว้นระยะห่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐบอกว่าไม่รอช้าฮะ
ก็คือจบรายการเมื่อเช้าแชร์ข่าวสาวสตอง

อัดคลิปสัมภาษณ์หน่อยคุณแพทย์เปิดใจกันสักนิดหนึ่ง

กับสถานะหนุ่มก๊อตเนี่ยคือไม่ได้ใช้คำว่าแฟนตั้งแต่แรกนะ
เรียกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันจะ ดีกว่านะ ค่ะ
แล้วตอนนี้เรียกว่าถือว่าการลดเว้นระยะอะไรแบบนี้ฮะ
เขาบอกว่าเป็นการเปิดโอกาสให้ก๊อตไปเจอคนอื่นได้มากขึ้น
นะฮะ ใช่เขาเขาว่าอย่าง ใช่แล้วก็จริง จริงเหรอ นะแม่แพทย์น่ะ

ไม่อยากจะมากงมากักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้

เราต้องจัดการอะไรหลายอย่างในชีวิต แล้วเราก็รู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเรายังไม่โอเค แล้วยังไม่พัฒนา แล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะเราจะมารั้งกันทำไม ก็ปล่อยให้เขาไปหาคนอื่นเขาดีมากเขาเขาเป็นเด็กดีมาก เรารับผิดชอบเยอะขึ้นแล้วด้วยสถานการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง มัน
มันเหมือนเราต้องรับอะไรเยอะมากแล้วก็ปรับตัวตลอดเวลา

ตอนนี้เรายังอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เพียงแต่ว่าคือถ้าหลายคนแบบเฮ้ยรถอะไรยังเห็นอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นเพราะว่าเราคือมันกลายเป็นเพื่อน
ไปแล้วอะสุดท้ายเราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพียงแต่ว่า จะไม่ได้แบบแอ๊ะแอ๋ เจาะแจ๊ะอะไรอะไรอย่างนั้น เฮ้ยก็ชัดอยู่นะ
ชัดเลย พี่แพทย์เขาก็ดูเป็นคนแฟร์ดี